แม่บ้านหอพักวัยห้าสิบกว่าปี
ว่าน่าจะเป็นโรคประจำตัวกำเริบ

นอกจากศพของแม่บ้านคนนี้แล้วคุณเห็นไหมฮะ
นกแก้วตัวหนึ่งมันเกาะร่างไว้ไม่ห่างเลยคุณ

แม้ตอนเจ้าหน้าที่จะมาตรวจจะมาชนะสูตรเบื้องต้น

เอาเรื่องของผู้เสียชีวิตก่อนนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับมีการแจ้งนะฮะว่า
พบผู้เสียชีวิตภายในหอพักในหมู่บ้าน
สินทิวาธานีที่หมู่สองตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีธุยานะครับโดยลูกของผู้ตายติดต่อแม่ไม่ได้

ก็เลยให้น้องชายหรือว่าลูกชายของผู้ตายมาดูแม่แทนนะครับ
เมื่อมาถึงนะก็พบว่าประตูห้องถูกล็อกจากด้านใน
ทีนี้ก็ต้องมีการพังประตูเข้าไปนะครับ
แม่ก็คือนางเบนจมาสโคงแก้วอายุห้าสิบสามปีนอนนิ่งคุณ
คือเสียชีวิตแล้วนะฮะมีคราบอาเจียนเต็มพื้นเลย

นกแก้วสีเหลืองเกาะอยู่บนตัวของผู้เสียชีวิตไม่ยอมบินไปไหนเลย
เกาะอยู่แบบนี้คุณใครจับตัวไม่ได้เลยนะคุณ
แล้วก็เจ้าหน้าที่จะมาชนะสูตรเบื้องต้นศพผู้เสียชีวิต

แม้แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคุณจะเคลื่อนย้ายศพออกจากห้องพัก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยคุณพยายามจับนกแก้วหลายครั้ง
มันไม่ยอมบินไปไหนด้วยแล้วจะจิกเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ

ไม่ไปไหนเลยครับมาถึงก็เกาะอยู่กับตัวอยู่ไงอยู่ตลอดเลยครับ ต่อให้

ไม่ไปไหนเลย ใช่ครับ รู้ไหมแม่เสียแล้วลูก ไม่บินไปไหนเลย ชื่อชื่อนะมีชื่อไหม นาซา นาซา เออ

นาซ่านกแก้วตัวนี้นะมันไม่ไปไหนเลย
มันเกาะตัวเจ้าของแล้วมันคงไม่รู้นะว่าเจ้าของเสียชีวิตแล้วนะครับ
ทีนี้ลูกชายของผู้ตายก็มาเรียกนกแล้วก็จับมันออกไป
เพราะว่าเจ้าหน้าที่จำเป็นที่จะต้องชนะสูตรร่างของผู้ตายร่างของแม่เขาเนี่ยคุณ
ลูกชายก็ต้องมาจับนะฮะมันก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะคุณนะ

ใช่นะครับลูกชายก็เล่าให้ฟังบอกว่าแม่เลี้ยงเจ้านาซ่านกแก้วสายพันธุริงเน็ก
เลี้ยงเอาไว้สามปีนะคุณนะตั้งแต่มันยังเล็กไม่มีขนอยู่เลยครับ
แล้วก็ตอนที่แม่มีชีวิตอยู่แม่ก็จะรักเจ้านกแก้วตัวนี้มากรักเจ้านาซ่ามาก
คือเจ้านาซ่าก็จะเกาะหลังแม่ไปทุกที่เลย
คือแม่กับนาซ่าผูกพันมากเลยนะคุณนะ
แล้วก็เชื่อว่ามันก็รักแม่มากเช่นเดียวกันนะครับ
หลังจากนี้ลูกชายบอกเดี๋ยวจะเลี้ยงเจ้านาซ่าแทนแม่เองนะครับ
เบื้องต้นก็คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเป็นโรคประจำตัวกำเริบ

ก็มีการส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

ล่าสุดเช้าวันนี้ลูกชายของผู้เสียชีวิตนำรูปของแม่ติดติดตัวไป
เพื่อไปรับศพจากโรงพยาบาลเพื่อนำมาบำเพ็ญกุศล

เจ้านาซ่านี่เกาะไหล่ซ้ายอยู่ตลอดเลยนะ เนี่ย
เกาะหลังเข้ามาด้วยขึ้นรถมาด้วยนะฮะ
ลูกชายผู้ตายบอกว่าต้องเอาเจ้านาซ่ามาด้วย

เมื่อคืนเจ้านาซ่ามันซึมเลยคุณ
ไม่ขยับขยื่นเกาะอยู่แน่นิ่งนะครับ
แล้วไม่ส่งเสียงร้องแม้แต่นิดเดียว
ทั้งที่จริงมันเป็นนกขี้เล่นนะ
คาดว่ามันก็คิดถึงแม่เขาด้วยเหมือนกันนะฮะ
ไม่เอาเลยไม่เอาเลยเหรอครับตอนนี้คือเราหน้าที่คือลูกคืออยากตั้งใจจะเรียนหนังสือให้จบเพื่อ
แม่ภูมิภาคภูมิใจ แล้วนกตัวนี้หนูจะหนูจะเอาไปไหนต่อ ผมก็ต้องเอามาเก็บไปเลี้ยงต่อนะครับเพราะแม่เขาคงไม่ให้ใครครับเขารักมากๆ เนี่ยฮะตัวลูกชายเองก็บอกผมผมก็จะตอบแทน
พระคุณแม่เนาะด้วยการเรียนให้จบฮะส่วนเจ้านาซ่าเนี่ยผมก็อยาก
จะบอกวิญญาณของแม่คือไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะดูแลเจ้านาซ่าเองคุณดูสินกมันก็หงอยเลยแหละ ขาด เจ้าของไปแล้วนะครับ ใช่ ค่ะ